คุณผู้ชมฮะมาตามต่อสำหรับคดีนี้นะครับ
กาญจนบุรีเพราะมีเหตุการณ์ที่
เด็กหญิงวัยสิบสองปีต้องเฝ้าร้านขายปุ๋ยขายต้นไม้เพียงคนเดียว
เพราะแม่ขับรถไปต่างอำเภอเอาต้นไม้เอาปุ๋ยไปส่ง
ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งฉุดเธอไปที่ป่าหลังร้าน
แล้วก็ข่มขืนแล้วผู้ชายคนนั้นยังถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะ
แล้วก็ก่อนจะจากไปผู้ชายคนนั้นหันมาหาเด็ก
บอกว่าโอเคแบบนี้คุณ
เด็กวิ่งหนีเข้าบ้านแล้วแม่มาพบแล้วก็ฟ้องแม่
จนเป็นคดีความตอนนี้ตำรวจยังคงต้องไล่ล่า
ติดตามตัวในป่าหลังร้านเนี่ยนะเอาไปดูภาพเหตุการณ์กันเลยไหม
ในป่าหลังร้านว่าเขาค้นหาอะไรยังไงบ้างนะครับ
นี่ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านต้นไม้แห่งหนึ่ง
พื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ตำรวจประจำจุดบริการประชาชนตำบลหนองบัวนะฮะ
ได้รับแจ้งบอกว่ามีเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีถูกข่มขืน
กระทำชำราวในป่าหลังร้านขายต้นไม้ริมทาง

ทีนี้มีการประดมกำลังชุดสืบสวน
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่พิทักการกว่า สามสิบ คน

แต่จากการตรวจค้นนานกว่าหนึ่งชั่วโมงสำหรับเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ไม่พบคนร้ายนะครับ

บอกว่าเปิดร้านจำหน่ายดินจำหน่ายปุ๋ยตรงนี้ได้สองเดือนกว่า
และทีนี้วันเกิดเหตุก็ให้ลูกเฝ้าร้านคนเดียว
เพราะว่าแม่ต้องไปส่งปุ๋ยส่งดินต่างอำเภอนะครับ

ที่ศีรษะมีผ้าโพกคลุมผมเดินมาจากหลังร้าน
ตบเข้าที่ใบหน้าของเด็กหญิงวัยสิบสองเนี่ย
แล้วก็อุ้มไปข่มขืนกระทำชำราวในป่าห่างจากร้าน
ประมาณยี่สิบเมตรและมีการถ่ายคลิปเอาไว้
ก่อนจะจากไปหันมาแสดงท่าทาง
ทำมือแสดงสัญลักษณ์โอเคอะไรนะฮะ
คำบอกเล่าของเด็กหญิงระบุว่าคนร้ายเป็นชายผิวดำแดง

มีรอยสักขนาดใหญ่บริเวณต้นแขนขวา
ผู้เป็นแม่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนงานโรงงานมันสัมปะหลัง
ที่อยู่บริเวณล้อมรอบพื้นที่นี้นะครับ
ทีนี้ฮะตำรวจสพกาญจนบุรี
เมื่อวานนี้คุมตัวแรงงานที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมาสอบปากคำ

แต่ตำรวจจะให้มีการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
เพราะว่าเด็กหญิงบอกว่าตอนที่ผู้เสียหายข่มขืนขออภัยตอนที่คนร้ายข่มขืน
เด็กหญิงสู้แล้วก็ขัดขืนรวมถึงขวนคนร้าย
จนคนร้ายมีบาดแผลบริเวณแขนนะครับ

วางแผนการตามล่าตัวคนร้ายนะฮะ
แล้วก็นำข้อมูลที่ผู้เสียหายให้ข้อมูลมาตรวจสอบ
เพราะว่าผู้เสียหายอาจให้ข้อมูลที่คาดเคลื่อนได้

ขณะนี้ได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ป่าตรงนี้คุณ
ก็จริงเนี่ยโอ้โหปิดล้อมไว้ตั้งแต่เมื่อวาน จนกระทั่งถึงวันนี้ก็ยังล้อมกันอยู่นะฮะตามล่าคนร้าย ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องดูซิว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีไปทางไหนคุณ
เพราะว่าหลังร้านเป็นป่าเป็นต้นไม้แบบนี้ใช่ไหม
หลังป่าเนี่ยโอ้โหเป็นทุ่งกว้างเลยนะฮะ

หลักฐานเพิ่มเติมที่ร้านต้นไม้ของเด็กหญิงด้วยนะฮะ
ล่าสุดคุณไปพบสิ่งที่สำคัญ
ก็คือคราบอสุจิ ติดอยู่บริเวณเสื้อผ้าที่เด็กหญิงสวมใส่ในวันเกิดเหตุ
เพราะฉะนั้นต้องเอาตรงนี้ค่ะไปพิสูจน์

ถึงจะทราบว่าเป็นคราบอสุจิของใคร
การพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ว่ากันไปตามล่าคนร้าย

ก็มีการขอความร่วมมือไปยังกำนันตำบลหนองบัว
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ผู้นำชุมชน
ให้นำคนงานต่างด้าวที่ทำงานในระแวกใกล้ที่เกิดเหตุเนี่ย
แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลไว้เป็นหลักฐานที่โรงพัก

ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กาญจนบุรี
ที่ตำบลหนองบัวนะฮะ ค่ะอีก